ถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นก็ถูกเรียกเข้ามา
ถือว่าเป็นประตูที่เล่นกับทีมชาติชุดใหญ่

ก่อนที่จะได้รับโอกาสในรายการฟุตซอลโลก

แล้วก็อยากจะขึ้นชั้นเป็นผู้สาประตูระดับโลก
เหมือนที่รุ่นพี่ในอดีตของทีมชาติไทยเราเคยทำไว้

เจ้าท็อปคาทาวุฒิหารคำพาจากผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้า
ทุกวันนี้กลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในปัจจุบัน
ซึ่งเส้นทางการเป็นนักฟุตซอลของเด็กหนุ่มจากจังหวัดระนองผู้นี้
เริ่มต้นจากการเป็นนักฟุตซอลของโรงเรียนศึกษานารีตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม สามารถสร้างชื่อก้าวมาติดทีมชาติไทยครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ตอนประถมตอนประมาณมสามเนี่ยมสามมสองก็เล่น ศูนย์หน้าไปก่อน
เล่นบอลใหญ่ด้วยฟุตซอลด้วยสลับกันเล่นไปเรื่อยก็ พอ เล่นกับพวกพี่เนิร์ดพวกอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีประตูก็เลยแบบ ลองไปเป็นดูเลยรู้สึกนะว่าแบบไม่กลัวบอลเลย

บอลเขายิงมาแบบไม่หลบเลยแบบนี้ อาจารย์เขาก็ได้แบบ เคยเห็นอะก็เลยเห็นก็แบบให้เป็นประตูเลย
เจ้าท็อปในวัย ยี่สิบสี่ ปีทุกวันนี้ ถือว่าผ่านประสบการณ์ทั้งระดับเอเชียและฟุตซอลโลกมาแล้ว
ซึ่งผลงานฟุตซอลโลกครั้งที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ทำให้เขาถูกยกเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมโต๊ะเล็กไทย
แต่สำหรับในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนั้น
เจ้าท็อปเองยังไม่เคยได้สัมผัส

เขาคือเบอร์หนึ่งผู้รักษาประตูของเมืองไทยในเวลานี้
ตื่นเต้นนิดหน่อยว่าเล่นในประเทศประเทศเราด้วย
ก็ตั้งใจก็อยากเอาแชมป์ในบ้านเราให้ได้ครับ
ก็ทุ่มเทเต็มร้อยอย่างเดียว
การแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่จะมาถึงนี้
จะเป็นก้าวสำคัญของนักฟุตซอลไทยทุกคน
เช่นเดียวกับเจ้าท็อปคาทาวุฒิหารคำพา
ในการที่จะยึดมือหนึ่งทีมชาติไทย
เพราะเป้าหมายที่เจ้าตัวหวังไว้สูงสุด
คืออยากจะมีชื่อเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของโลก
ให้ได้สักครั้งในชีวิต

ก้าวแรกของทีมชาติของรุ่นน้องด้วยรุ่น
รุ่นพี่ขึ้นมาแบบนี้ที่ ติดหน้าใหม่อะไรแบบนี้ครับ

เอาง่ายอะ ฟุตซอลโลกอะ
ผมต้องอยากได้ประตูยอดเยี่ยมครับแบบนั้นน่ะ เกริกชัยคุณ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน